อัดลมยี่ห้อหนึ่งแอบปรับขึ้นราคา
แล้วก็มีคนร้องเรียนไปที่กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
บอกว่ากระแสข่าวลือดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
นอกจากนี้นะคะบริษัทไทยน้ำทิพย์ผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายน้ำอัดลมโคคาโคล่า
หรือว่าโค้กก็ได้มีการส่งหนังสือชี้แจงกระแสข่าวผลิตภัณฑ์น้ำอัดลม
ขึ้นราคาเนื่องจากว่ามีต้นทุนราคาน้ำตาล
แล้วก็ภาระภาษีเครื่องดื่มที่สูงขึ้น
บอกว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและยืนยันว่า
ไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใดค่ะ
ระบุว่าบริษัทผลิตภัณฑ์ชนิดกระป๋องของบริษัท
ที่เป็นข่าวว่ามีการปรับขึ้นราคาจาก สิบ บาทเป็น สิบสอง บาทนั้น
แท้ที่จริงแล้วมีผลิตภัณฑ์ชนิดกระป๋องจำหน่ายทั้งสองราคาค่ะ คือกระป๋องขนาด สองร้อย
จำหน่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ และจากการลงพื้นที่ตรวจสอบร้าน
ขายปลีกย่านสุธิศาลของเจ้าของร้านแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะบอก
ว่า น้ำอัดลมในร้านไม่มีการปรับเพิ่มราคา ผู้ผลิตผู้ผลิต
เองก็ไม่มีการปรับราคามานานแล้วนะคะเช่นเดียวกับนางสาว
วิบูลลักษณ์ร่วมลักษณ์อธิบดีกรมการค้าภายในก็ยืนยันเช่นเดียว
กันค่ะว่าไม่มีการแจ้งปรับขอขึ้นราคาจากผู้ผลิตและ
ผู้จัดจำหน่ายน้ำอัดลมค่ะ